ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็ไปสมัครเป็นจิตอาสาหน่วยพระราชทาน
และจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจนะคะ
ก็ไปช่วยกันฟื้นฟูสภาพภูมิทัศน์ที่ถ้ำหลวงนะคะ
ก็ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาค่ะ

โอ้โหต่อแถวกัน สามพัน กว่าคนคุณผู้ชมคะ
วันนี้วันเดียวนะคาดว่า สามพัน กว่าคนนะคะ
คือจริงแล้วตอนแรกเปิดรับสมัครตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม

แต่ก็ขยายเวลาได้อีกหนึ่งวัน

ทีมข่าวหนังสือพิมพ์บิลจากประเทศเยอรมนี

จากไปทำข่าวแล้วไปเป็นจิตอาสาด้วย

คือเห็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ก็อยากจะเกาะติดทำข่าวอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทีมหมูป่าและครอบครัวนะคะ
ส่วนนายอัธวิทย์วดีสิริศักดิ์
ซึ่งเป็นกลุ่มนักขี่รถจักรยานยนต์วิบากของจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็มาพร้อมกับสมาชิกในทีมนะคะ
ไปที่วัดเชียงแสนอำเภอสารพี
เพราะว่านายอัธวิทย์เนี่ยไปบนบานสารกล่าวเอาไว้
ที่อนุสวรีครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา

บนเอาไว้ว่าถ้าทีมหมูป่าสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยนะ

นี่ค่ะเขาก็เลยไปบวชจริง
คนก็ไปอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุในอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายกว่า ยี่สิบ คนนะคะ

ร่วมกันปั่นจักรยานจากหน้าที่ว่าการอำเภอแม่จัน
ไปที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สาย ไปร่วมเชิดชูเกียรติวีรกรรมของนาวาตรีสมานกุนันหรือ
จ่าแซม อดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าหน่วยซีลนะคะ ที่ต้องเสียสละชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วก็มีการร่วมกันขอบคุณเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงาน

ที่ได้เข้ามาร่วมกันช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
ออกมาจากถ้ำได้อย่างประสบความสำเร็จ

ก็อยากเห็นภาพหมูป่าทั้งสิบสามคน

คือตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงของการกักกันตรวจโรค

ต้องฟื้นฟูร่างกายจิตใจให้พร้อมก่อนนะคะ